คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้หน่อยค่ะไปทวงเข่งแต่ได้ขวดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาค่ะเดี๋ยวไปดูสภาพหน่อย
คนที่โดนตีเนี่ยโอ้โหเนี่ยจมูกหน้านี่คือมีเลือดอาบ
แล้วเห็นขวดโซดาในมือไหมคะอันนี้เอามาเป็นหลักฐานให้ดูนะคุณผู้ชม

บนใบหน้าของผู้หญิงคนนี้เราก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อย
ไม่งั้นจะเห็นเป็นสีแดงเลือดเลยอาบหน้าอาบจมูกเลยนะฮะ
ใช่คนนี้คือนางสาวจิราพรกัญญนพันธ์นะคะอายุสี่สิบปี
มูกแตกหน้าตาบวมปูดแล้วก็เลือดอาบแบบนี้

เดินทางมาถึงที่ป้อมตำรวจชุมชนตลาดสุวินทวงหมู่หนึ่ง
ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซานะคะก็จะขอความช่วยเหลือแหละ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอโดนขวดตีจนได้รับบาดเจ็บ
เธอเล่าให้ฟังว่ามีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวคุณจิราพรเนี่ย
เดินไปท้ายซอยหมู่บ้านกาญจนาที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

เจอคู่กรณีชื่อว่านางอำนวยอายุห้าสิบหกปี

คุณจิราพรก็ตะโกนถามสามีของนางอำนวย

เข่งที่ลูกน้องเธอเอาไปก่อนหน้านี้เอามาคืนด้วยนะ
เพราะว่าเข่งของคุณจิราพรหายไป
แล้วคุณจิราพรคนเจ็บเนี่ยนะเชื่อว่าลูกน้องของนางอำนวยน่ะ
เอาเข่งไปพยายามทวงถามเรื่องเข่งกันมาตลอดเลยคุณผู้ชม
พอรอบนี้มาทวงนะสามีของนางอำนวยเนี่ยด่าคุณจิรพรกลับมา
เธอก็โมโหสิคะคุณจิราพรก็เลยเดินเข้าไปหา
พอเดินเข้าไปปั๊บลูกน้องของฝั่งนางอำนวยเนี่ยนะ
ล็อกแขนคุณจิราพรไว้แล้วนางอำนวยเนี่ยเอาขวดโซดาฟาดมาที่หน้า
ขวดกระเด็นหล่นพื้นค่ะตอนนั้นขวดยังไม่แตกนะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นนางอำนวยก็หยิบขวดโซดาที่มันยังไม่แตกขึ้นมา
มาเครื่องอีกรอบนึงจนขวดแตกเป็นปากฉลามแบบนี้
แล้วคุณจิราพรนะโดนขวดฟาดมาแล้วรอบนึง
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาขวดโซดาที่แตกเนี่ย
เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเซาว่า
คุณตำรวจฉันโดนนางอำนวยเนี่ยเอาขวดมาตีหน้าฉัน
เอาขวดมาทำร้ายฉันและอำนวยให้ลูกน้องมาขโมยเข่งของฉันไป
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยไปที่ท้ายซอยหมู่บ้านกาญจนา
ไปคุยกับนางอำนวยไปหานางอำนวยสามีแล้วก็ลูกน้องหน่อยซิ

นี่ค่ะเสื้อลายสก๊อตแดงคือนางอำนวย
คนที่เอาขวดฟาดหน้าคุณจิราพรนะ
เธอก็เล่าให้ฟังอย่างถึงพริกถึงขิงเหมือนกันนะ
ใช่เล่าเป็นฉากเลยค่ะว่าฝั่งนั้นน่ะจิราพรเขามาทวงหาเข่ง
ที่มันหายมาตั้งนานแล้วน้องนักข่าว
ฉันก็บอกไปนะว่าฉันไม่เคยเห็นจะมาดูกล้องวงจรปิดไหม
ที่บ้านเนี่ยมีนะแต่ว่าฝั่งนั้นเขาไม่เห็นมาดูกล้องวงจรปิดเลย
แล้วก็ทวงถามตะเข่งอยู่นั่นแหละยอมรับนะฉันโมโห
คือทำไมฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้เอาไป

ฉันมาเก็บแต่ของเก่าฉันไม่เคยเอาเข่งของคนนี้ไปเลย
ใช่ เออก็เถียงกันไปมาแบบนี้แล้วบอกว่าตอนนั้นโมโห
เพราะอีกฝ่ายพูดไม่รู้เรื่องและพยายามเข้ามาที่จะทำร้ายร่างกาย

พอจะเข้ามาต่อยทีนี้ค่ะฝั่งทางพี่อำนวยก็ไม่ยอมสิ
ก็เลยต่อยกลับไปแต่พี่อำนวยบอกนะ

แผลที่หน้าที่เห็นว่าเลือดอาบนั่นน่ะคงโดนหมัดฉันนั่นแหละ
แล้วนักข่าวก็เลยถามไงอ้าวพี่แล้วขวดโซดาที่แตกล่ะ
บอกอ๋อไอ้ขวดนั้นน่ะจริงฉันก็เครื่องใส่ไปนะ
แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันโดนตรงไหนก็ไม่ได้สังเกตอะไรอะ
แต่ฉันยืนยันไอ้ขวดฉันไม่ได้ฟาดหน้าเขา
ฉันแค่เอาสาวหมัดต่อยสวนเข้าไปแค่นั้น
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องคดีความเนี่ยนะคะฝั่งคนเจ็บ
คือคุณจิราพรเขายืนยันว่ายังไงก็จะดำเนินคดีกับนางอำนวย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องกุมขมับหน่อยนะคะ
เรียกนางอำนวยมาสอบถึงสาเหตุของการทะเลาะวิวาส
และอีกอย่างหนึ่งที่คุณจิราพรเขาต้องการเขาต้องการเข่งคืน

เข่งเป็นเรื่องเข่งเป็นเหตุเหลือเกินนะสำหรับข่าวนี้นะครับ